สำหรับธุรกิจที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร ซึ่งถือว่าเป็นอาหารพื้นเมืองของทางเหนือ
ที่มีพระเอกอย่างไส้อั่วครับ โดยที่เขามีกลยุทธ์คือไม่หยุดนิ่ง ที่จะปรับและพัฒนาสูตรให้ถูกใจลูกค้าอยู่ตลอดเวลา
จนสามารถครองใจผู้บริโภคมากกว่า สิบเจ็ด ปี ทั้งแนวทางการขยายธุรกิจให้เติบโตอย่างทันสมัย และเทคนิคต่างๆนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณธิดารัตน์นะครับ มีชื่อเล่นไหมครับ คุณจูนนะครับ สวัสดีค่ะ อ่าชื่อจูนค่ะ
คุณจูนธิดารัตน์นะครับ ก่อนอื่นก็เลยอยากจะขอให้คุณจูนได้แนะนำนะครับ ภาพรวมของบริษัทกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ เตาหลวงของเราอะค่ะ เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายอาหารเหนือพื้นเมืองและของฝากค่ะ โดยใช้ชื่อภายใต้ว่าไส้อั่วเผาเตาหลวง
ปัจจุบันเรามีทั้งหมด สาม สาขาค่ะ จะตั้งอยู่ที่จังหวัดแพร่ทั้งหมด สอง สาขา และจังหวัดลำปางค่ะ ตัวชูโรงก็จะเป็นไส้อั่วค่ะ
นอกจากช่องทางการจัดจำหน่ายหน้าร้านนะครับมีช่องทางไหนที่จัดจำหน่ายเพิ่มอีกไหมครับ
ช่องทางในส่วนของออนไลน์ค่ะ เรามีวางขายในแพลตฟอร์มของ Facebook Lazada ค่ะ Shopee ค่ะ ครับ ครับ
ก็เป็นแอดเตาหลวงเลย เป็นไลน์ Official ของแบรนด์เลยใช่ค่ะ
และอีกช่องทางหนึ่งนะคะ จะ เป็นการส่งไส้อั่วเข้าไปในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะครับ
ก็จะมีในส่วนของ Big C ค่ะ บางสาขาที่ในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดค่ะ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ย ต้องบอกว่า สิบเจ็ด ปีแล้วล่ะครับที่อยู่ในธุรกิจนี้
ใช่ค่ะ ปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบเจ็ด แล้วค่ะ
โอ้โห ถ้าเราย้อนไปเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนนะครับ จุดเริ่มต้นที่เริ่มทำธุรกิจนี้คืออะไร
แล้วก็อาจจะถามตรงๆเลยก็ได้ครับว่าทำไมต้องเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร
ย้อนไปเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน คุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ มองหาธุรกิจตัวใหม่
ก็เลยมองว่าไส้อั่วเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการเติบโตที่จังหวัดนี้
รวมถึงคุณยายเองอะค่ะ เมื่อ สี่สิบ ปีตอนที่เขายังสาวๆอยู่เนี่ย เขาเคยทำไส้อั่วมาก่อน
ก็เลยคิดว่าเอาไส้อั่วเนี่ยมาเป็นสินค้าหลักสินค้าแรกของแบรนด์เตาหลวงเลยค่ะ
เป้าหมายลูกค้ากลุ่มแรกๆของเราก็คืออาจจะไม่ใช่จำกัดเฉพาะคนพื้นที่
ใช่ค่ะ กลุ่มแรกๆของเราเป็นหลักเลยจะเป็นนักท่องเที่ยวจากภาคอื่นๆที่เดินทางขึ้นไปภาคเหนือ
แล้วขากลับ อะค่ะก็อาจจะแวะซื้อของฝากติดไม้ติดมือไปฝากครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆที่ อ่าที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ม
ช่วงแรกในการทำการตลาดนะครับให้ร้านเราเนี่ยเป็นที่รู้จักเนี่ยเริ่มต้นนี่เริ่มยังไงครับ
ปีก่อนเนี่ยตอนที่เปิดร้านนะคะลูกค้ายังไม่รู้จักแบรนด์เตาหลวง หรือว่าไส้อั่วที่มาจากจังหวัดแพร่ อืม
มีโอกาสจากโครงการนี้ให้เราไปเปิดบูธขายสินค้า ตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยอะค่ะ ผลตอบรับตอนนั้นนะคะก็คือลูกค้าต่างจังหวัดอะค่ะได้ ลองชิมลองทานไส้อั่วแล้วก็รู้จักชื่อของเตาหลวงหรือว่า ไส้อั่วที่มาจากแพร่เพิ่มขึ้นครับ และผลตอบรับเป็นไงครับ อืม ครับ
พอเขามีโอกาสที่เดินทางผ่านมาทางเส้นนี้ค่ะ ก็ได้มาแวะซื้อที่ร้านหน้าร้านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีค่ะ อ่า
ช่วงแรกนะครับในการที่ทำธุรกิจแน่นอนว่าต้องเจอปัญหามากมายแหละทุกธุรกิจเหมือนกันหมด อุปสรรคที่คิดว่าใหญ่ที่สุดในตอนเริ่มต้นคืออะไรครับ
ในตอนเริ่มต้นคิดว่าเป็นการถนอมอาหารถนอมสินค้าค่ะด้วยความที่สินค้าเราอะเป็นสินค้าปรุงสุกพร้อมทาน ระยะเวลาในการจัดเก็บค่อนข้างสั้นค่ะอืม ครับ
ประกอบกับลูกค้าของเราเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวเป็นนักเดินทาง ก็จะใช้เวลานานกว่าจะนำสินค้าไปฝากถึงมือผู้รับ
ส่งผลให้ลูกค้าค่ะเมื่อมาซื้อสินค้าไม่กล้าตัดสินใจซื้อสินค้าในปริมาณที่มากเพราะว่ากลัวอาจจะเสียระหว่างทางอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนั้นจัดการกับปัญหาณตอนนั้นยังไงครับ
คุณพ่อเริ่มศึกษาหาข้อมูลว่าเราพอจะมีเทคโนโลยีตัวไหนบ้างที่สามารถเข้ามายืดอายุตัวสินค้านี้ได้อะค่ะ
เข้ามายืดอายุของไส้อั่ว
ถือว่าเป็นเจ้าแรกในจังหวัดแพร่เลย
แล้วเราเองก็ไม่ใช้สารกันบูดเลย ไม่

พอย่างสุกปุ๊บเราก็เข้ากระบวนการนี้ทันทีครับ
ก็ทำให้ยืดอายุของสินค้าค่ะ จากเดิมเนี่ย
สามารถอยู่อุณหภูมิปกติได้นาน สองถึงสาม วันค่ะ
หรือว่านำไปแช่แข็งเนี่ยนานถึงหกเดือนเลยค่ะ
อะไรที่รู้สึกว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ เหมือนมันจะมีคลิกหนึ่งแหละ

ฉันพร้อมละที่ฉันจะก้าวต่อไป ฉันจะโตขึ้น
จุดนั้นเป็นจุดที่ปริมาณของลูกค้าและนักท่องเที่ยวอะค่ะ
เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี
รวมถึงยอดขายของทางร้านนะคะ ที่ก็เติบโตไปเรื่อยๆเป็น step ขึ้นไป ครับ
จนเรามองเห็นว่าเราต้องขยายแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผลิต ตัวของหน้าร้านเองที่ต้องรองรับลูกค้าค่ะ
ถ้าตอนนั้นเราไม่คิดที่จะขยาย
เราจะเป็นแค่ร้านขายไส้อั่วหรือเป็นร้านของฝากเล็กๆเท่านั้นค่ะ
ซึ่งจริงๆต้องถือว่าผลิตภัณฑ์ของเตาหลวงเองเนี่ยนับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคู่แข่งในตลาดเนี่ยเยอะพอสมควร
แล้วก็เป็นคู่แข่งที่เอาจริงๆต้องถือว่าเขามาก่อนเราด้วยในตลาดนะครับ
มีเจ้าเก่าแก่โบราณเยอะแยะมากมายนะครับ
อะไรที่ทำให้เรามั่นใจว่าเราสามารถทำให้ธุรกิจนี้เติบโตขึ้นได้ครับ
ต้องบอกก่อนว่าอาหารเหนือพื้นเมืองเนี่ยจริงๆแล้วอะค่ะเป็นการสืบทอดวิถีชีวิต มาอย่างยาวนานแล้วอะค่ะ
การที่เราขายได้อย่างต่อเนื่องก็ทำให้เห็นว่าสินค้าตัวนี้ยังมีโอกาสเติบโตอีก
ในขณะที่มีคู่แข่งมากขึ้นนะคะ เตาหลวงเองก็มั่นใจในส่วนของคุณภาพของสินค้าทุกตัว
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผลิตเราใส่ใจตั้งแต่ต้นจนออกมาเป็นสินค้าถึงมือผู้ บริโภคค่ะครับ
สินค้าของเราทุกตัวมีอย.ค่ะ
รวมถึงการเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ต้องมีอะไรจัดการยังไงบ้างครับ
ค่ะเราก็จะเริ่มหาข้อมูลในส่วนของเครื่องจักรนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาค่ะครับ
รวมถึงทางคุณพ่อเองก็ไปขอคำปรึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆที่เชี่ยวชาญในด้านของผลิตภัณฑ์ด้านอาหารค่ะ
นอกจากนี้นะฮะถ้าผมคิดตามแล้วเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องมีเรื่องของการขยายธุรกิจ
ก็ต้องพูดถึงเรื่องของการซื้อเครื่องจักรที่มากขึ้น ซื้อเทคโนโลยีต่างๆที่มันเติบโตขึ้น
และก็ยังให้องค์ความรู้วิชาการต่างๆอะค่ะให้เราได้เข้าไปอบรมเพิ่มเติม
หลายคนมี Product ที่ดี มีทุกอย่างพร้อมและอยากจะขยาย
แต่ขาดเงินทุน มันก็ไม่สามารถไปต่อได้นะครับใช่ค่ะ
อายุ สิบเจ็ด ปี ถ้าสำหรับผมเนี่ยผมถือว่าเป็นธุรกิจที่ก็ต้องประสบความสำเร็จ
ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาเยอะพอสมควรเลย
คิดว่าวิกฤตไหนในช่วง สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาเป็นช่วงที่หนักที่สุดครับ
ต้องบอกว่าเป็นช่วงของโควิดค่ะ
เพราะว่าโควิดเนี่ยกระทบกับธุรกิจเราโดยตรงเลย
เมื่อไม่สามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้
นักท่องเที่ยวต่างๆ ก็ไม่สามารถมาซื้อสินค้าที่ร้านเราค่ะ โอ้ ครับ อื
ทำให้ตอนนั้นเรามีพนักงานที่ต้องดูแลมากกว่า สามสิบ ชีวิตครับ
แต่รายได้ที่เข้ามาก็แทบจะเป็นศูนย์จากการขายสินค้าตามสาขาหน้า ร้านค่ะ ครับ
พอประสบปัญหาโควิดเนี่ย เราก็ปิดไปสี่สาขาที่อยู่ในสถานีบริการน้ำมัน ครับ
ตอนนั้นเราก็มองว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะไม่ทำคือเราจะไม่เลิกจ้างพนักงาน
ต้องให้เขามีรายได้เพราะเขายังมีครอบครัวที่เขาต้องดูแลอยู่ค่ะ ครับ
แต่ในเมื่อเราไม่มีรายได้จากการ ที่ขายของหน้าร้านนะคะ อืม ครับ
ตอนนั้นก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนว่าเราต้องหันมา ทำธุรกิจในด้านออนไลน์อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ในเมื่อลูกค้ามาหาเราไม่ได้ เราจะส่งสินค้าไปหาลูกค้าเองค่ะ
ในช่วงที่ทำออนไลน์แรกๆอะค่ะลูกค้าเองจริงๆก็ปรับตัวเข้าสู่โลกออนไลน์พร้อมๆกันเหมือนกันนะคะ ครับ
จากบางท่านที่ไม่เคยสั่งอาหารเหนือ พื้นเมืองอะค่ะ ก็เปิดใจสั่งอาหารเหนือพื้นเมือง ครับครับ อื
จนถึงปัจจุบันนะคะลูกค้าที่มาซื้อสินค้าหน้าร้านกับลูกค้าที่มาซื้อช่องทางออนไลน์แทบจะเดินทางไปพร้อมๆกันเลย เติบโตพร้อมกันเลยค่ะ
อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ เพราะว่าจริงๆ อย่างที่บอกว่าหลังๆเนี่ยจังหวัดแพร่เองเนี่ยก็มีเรื่องของการท่องเที่ยวที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใช่ค่ะ
พอดีขึ้นเรื่อยๆปุ๊บแสดงว่ายอดขายเราก็ต้องโตขึ้น บวกกับออนไลน์ที่เมื่อก่อนเราอาจจะเป็นศูนย์เลยตอนนี้เราก็ได้โตขึ้นมันก็เลยโตขึ้นสองทางเลย
ใช่ค่ะ จากวิกฤตนั้นก็ให้โอกาสกลับมาเหมือนกันค่ะ ครับ

ทางทำไมมันยากเย็นจังแต่จริงๆมันก็ต้องกลับมาที่คำเดิมว่า
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสนี่แหละในทุกวิกฤตจะมีโอกาสอยู่ในนั้นเสมอ
ซึ่งทางเตาหลวงทางคุณจูนเองก็ใช้ตรงนี้แหละทำให้เราโตขึ้น
ถ้าผมจะใช้คำว่าโตขึ้นเป็นก้าวกระโดดเลยได้ไหม อ่า
ขอใช้คำว่าโตขึ้นอย่างมั่นคง ดีกว่าค่ะ
โอเคครับคิดว่าหัวใจนะครับหัวใจหลักของเตาหลวงเนี่ยที่ทำให้บริษัทประสบความสำเร็จนะ
แล้วก็แน่นอนมีลูกค้าที่ติดใจมาตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีเนี่ยนะครับ
แล้วก็รวมถึงยังมีลูกค้าใหม่ๆขยายฐานลูกค้าไปใหม่ๆออกไปเรื่อยๆเนี่ย

หัวใจหลักของเราคิดว่าจะเป็นคุณภาพของสินค้าค่ะ

และที่สำคัญเลย เรามองลูกค้าเป็นหลักค่ะ
เราเก็บมาคิดเก็บมาพัฒนาต่ออย่างต่อเนื่องค่ะ ครับ
อันนี้สำคัญมากสำหรับคนที่ประกอบธุรกิจ
เพราะว่าต้องยอมรับว่าทุกวันนี้โลกเป็นโลกออนไลน์หมดแล้ว
มันทำให้แบรนด์โดยรวมก็เสียหายได้
รวมถึงขยายหน้าร้านเพื่อรองรับลูกค้าค่ะ
เราอยากจะเป็นร้านของฝากที่มีขนาดใหญ่ อาจจะไม่ที่สุด
แต่ก็จะเป็นร้านของฝากที่มีขนาดใหญ่บนเส้นทางภาคเหนือค่ะ
หรือว่าลูกค้าค่ะอยากจะขายสินค้าประเภทอาหารอาหารเหนือพื้นเมืองอะค่ะ
ไม่ต้องลงทุน ผลิตเอง บอกเราค่ะ เดี๋ยวเราจะผลิตให้ครับ
น่าจะเป็นการขยายธุรกิจไปในทางนี้ในอนาคต ค่ะ โอ้เจ๋ง อะ
สุดท้ายครับ อยากให้คุณจูนแชร์เคล็ดลับของการเป็นธุรกิจที่เติบโตนะครับ
สิ่งที่อยากจะแชร์นะคะว่าตลอด สิบเจ็ด ปีในการทำธุรกิจนะคะ
ไม่ว่า จะเป็นในส่วนของคุณพ่อหรือในส่วนของจูนเองอะค่ะครับ
การพบเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะค่ะ มันเกิดขึ้นได้เสมอในเรื่องของการทำธุรกิจ
แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกไว้ก็คือการไม่หยุดนิ่ง และการพัฒนาอย่างต่อเนื่องอะค่ะ
จะเป็นหัวใจหลักทำให้ธุรกิจของเราอะค่ะ เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับคุณจูนธิดารัตน์นะครับ
เป็นอย่างมากวันนี้ถือว่าได้ทั้งความรู้ได้ทั้งประสบการณ์ แล้วก็สนุกมากๆนะครับ
ขาดอย่างเดียวครับยังไม่ได้ชิมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจบรายการแล้วผมไปชิมต่อแล้วกันนะครับ
จะเป็นธุรกิจประเภทไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ